คุณผู้ชมนึกถึงสภาพรั้วรวดหนามออกใช่ไหม
คือจริงมันก็ป้องกันโจรป้องกันขโมยแหละ

ไม่รู้แต่ที่แน่แมวมาติดตรงรั้วลวดหนาม

เนี่ยอยู่ในสภาพเจ้าหน้าที่ไปถึงนะ
แล้วก็เอาเอาลวดหนามนั้นคาแล้วไปผ่าที่โรงพยาบาลใช่ไหม

คุณแล้วรั้วรวดหนามมันม้วนพันกันแบบนี้

ถูกต้องค่ะแล้วจะช่วยมันยังไงนี่
กู้ภัยสว่างเมตตาพิมายก็ไปช่วยเหลือเจ้าแมวตัวนี้
นี่ถ้าเป็นคนติดยังบอกได้พี่พี่อย่าดิ้น
พี่อย่าดิ้นแต่แมวติดเนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
แล้วยิ่งมันตกใจมันก็ยิ่งดิ้นใหญ่เลยค่ะนี่อยู่ตรงรั้วบ้านของชาวบ้านในเขตเทศบาลตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะทีเนี้ยไอ้แหลมๆของลวดหนามมันแทงทะลุขาขวาด้านหลังของแมวตัวเนี้ย
มันก็ร้องแบบเจ็บปวดอะดิ้นก็ดิ้นไม่หลุดค่ะ
ห้อยติดอยู่แบบนั้นเป็นแผลลึกเป็นแผลยาวห้าเซนนะ
ชาวบ้านไปเจอพยายามพยายามจะช่วยเหลือแมว
แต่ช่วยเท่าไหร่ก็ช่วยไม่เสร็จไม่สำเร็จค่ะ
คือแมวมันกลัวด้วยอีกอย่างมันเจ็บอะ

แล้วเอาเครื่องมือเอาอุปกรณ์ต่างมาช่วย
นี่ดูสิจังหวะที่แบบต้องเอาครีมมาเห็นไหม
อยตัดค่อยตัดแล้วเอาผ้ามาห่อขาแมวเอาไว้ก่อน

ใช่ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสิบนาที

พอแมวมันเป็นอิสระแล้วปั๊บมันดิ้นออกเลยนะ
แล้วมันก็รีบกระโดดหนีเข้าป่าไปแบบเร็วเลยอะค่ะ
กู้ภัยจะทำแผลจะประถมพยาบาล

นี่ตอนที่เขาเอาเสื้อห่อตัวแมวไว้แล้วก็ช่วยเนี่ยนะ
คิดว่าเจ้าเหมียวตัวนี้มันคงจะวิ่งอยู่แถวนี้แล้วก็สนแหละ
อาจจะกระโดดอาจจะมุดรั้วรวดหนามแต่ว่าพลาดไง
มาโดนเกี่ยวจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ เนี่ย ครับ
ดูสิวิ่งปู๊ดไปเลย ครับ